กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูกล้ามเนื้อเนื้อเน้นๆของหนุ่มคนนี้กันก่อนเลยนะ

นี่เป็นยังไงคะเปิดตัวเท่เลย

คือเขามาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องฮานโซโล

พร้อมทิ้งงานแสดงที่กำลังรุ่งที่เมืองไทย
ไปรับงานต่างประเทศแบบเต็มตัวแล้วนะคุณ
แต่พอถามว่ามีใครติดต่อมาหรือยัง

แต่ตั้งใจอยากจะไปให้ได้
แล้วแบบนี้จะรอดหรือว่าจะร่วงล่ะคะหนุ่มก๊อตขา
ผมเชื่อว่าการแสดงผมผมผมพอทำได้

ถ้ามันไม่เข้าใจมันก็จะทำให้การแสดงมันผิดเพี้ยน
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาจริงเอาจังในช่วงปีนี้
ทั้งเรียนภาษาแล้วก็ฝึกซ้อมการแสดงมากขึ้น
จะเริ่มออกแคสติ้งหลังประมาณ กันยาอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้เราก็ฝึกให้เต็มที่ก่อน

ไปเรียนต่างประเทศในที่นี้ก็คือ

ผมว่า นักแสดงที่เก่งคือนักแสดงที่เป็นเด็กและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา

ว่านักแสดงที่เก่งก็คือนักแสดงที่เป็นเด็ก แล้วเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา

สำหรับนักแสดงรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่วงการบันเทิง

ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครติดต่อเข้ามา
ตัวเขาเองพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองเพื่อรอรับงานใหม่

ว่าไม่ใช่เป็นปัญหาเพราะแฟนเขาก็เป็นต่างชาติอยู่แล้ว
คุณโบเป็นลูกครึ่งน่าจะช่วยกันสอนได้นะคะ

เหมือนพวกเราไงทำตัวหมูกระทะยังไม่เต็มพุงอะไรอย่างนี้